ไปกันต่อดีกว่าคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานผลไม้
ผลไม้ที่ว่านี้คือลิ้นจี่

สร้างรายได้ปีละล้านบาทเลย
บุกไปที่สวนเลยนะคะ
ไปที่สวนอยู่ที่จังหวัดนครพนม
องค์การบริหารส่วนตำบลขามเท่า
ร่วมกับหน่วยงานภาคเกษตรและชุมชนค่ะ
เตรียมเปิดสวนลิ้นจี่พันธุ์พื้นเมืองขึ้นชื่อนพหนึ่ง
หรือว่าย่อมาจากนครพนมหนึ่งนั่นแหละ
ซึ่งมันเป็นลิ้นจี่สายพันธุ์พื้นบ้าน
โดยมีการทดลองปลูกพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงมานานกว่า สามสิบ ปี
ทำให้มีการพัฒนาขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มเป็นพันไร่มากกว่าสองหมื่นต้น
แล้วก็กลายเป็นผลผลิตการเกษตรที่ขึ้นชื่อ
เป็นที่ยอมรับของตลาดผลไม้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
เพราะว่าสายพันธุ์นี้นพหนึ่งเนี่ยมีความหวานอมเปรี้ยวกรอบลูกโต
จนทำให้พ่อค้าชาวจีนเขามาสั่งจองมาซื้อกันล่วงหน้าเลย
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ปีละไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทเลยนะคะคุณ
คนจีนเนี่ยเขาชอบทานทุเรียนอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
แต่ลิ้นจี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้จากประเทศไทยที่เป็นที่นิยม
แน่นอนผลไม้ไทยนี่หลายประเทศเขาชื่นชอบกัน
ออกไปเนี่ยนะครับก็โอ้โหมูลค่านี่เป็นร้อยล้านเลยนะ
จริงค่ะโดยเฉพาะช่วงสงกรานนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีการจัดงานเกี่ยวกับการส่งเสริมการปลูก
การจัดจำหน่ายลิ้นจี่ในราคาถูกนี่แหละ
รวมถึงใครอยากจะไปเที่ยวชมสวนลิ้นจี่ไปทานสด
เด็ดจากต้นแบบนี้ก็แวะไปได้นะ
สวนลิ้นจี่ริมโค้งตำบลขามเท่าจังหวัดนครพนมนะคะ
เป็นอีกหนึ่งผลผลิตทางการเกษตรที่ขายดิบขายดี
แล้วก็ไปไกลถึงประเทศจีนเลย
ลูกใหญ่มากเลยอะกรอบโตใหญ่

เปิดขึ้นมาปุ๊บโอ้โห ตานี่หยีเลย

ที่นี่เขาไม่มีน้ำเขาแห้งแบบลิ้นจี่อย่างดี